คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสถานการณ์การเมืองกันต่อ
กรณีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรไม่ครบองค์ประชุม
แล้วล่มสภาล่มไปสิบเจ็ดครั้ง

ช่วยเรื่องสสในสภาด้วย อืม
แล้วหลังจากนั้นมีการควงสอสอจากภูมิใจไทยสองคน

เรื่องของการระหองระแหงโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ที่รัฐมนตรีภูมิใจไทยเขาลาประชุมกันทุกคนเลย

นายกนั่งกลางคุณอนุพงศ์เผาจินดานั่งขวา

ยบข่าวลือว่ามีการเกาเหลากันหรือเปล่า
ระหว่างพลเอกอนุพงศ์กับคุณอนุทิน
เพราะว่าวันอังคารที่มีการประชุมกัน

ที่จะมีการต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว
คอรมอก็ล่มสภาก็ล่มกี่ครั้งแล้วนะคะ สิบเจ็ดครั้ง
อ่าและนี่เป็นภาพหลังจากการประชุมสบคไปเรียบร้อย

มีการหารือนอกรอบกับนายอนุทินชาญวีรกูลนั่นนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งนายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยก็นายกก็บอกมีรายงานว่า
มีการพูดคุยกันเรื่องการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
โดยเฉพาะองค์ประชุมในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่ล่ะ สิบเจ็ด
กุมภาพันธ์นี้ไง โดยพลเอกประยุทธ์นะคะหันไปบอกนายอนุทินว่า ค่ะ
หนูช่วยกันหน่อย เออเนี่ยนะคะนายศักดิ์สยามก็ออกมายืนด้านหลัง ค่ะ
ระหว่างการแถลงข่าวการประชุมด้วยนะคะนี่ จังหวะ นี้นะ ยืนยืนทั้งสองข้างเนี่ยนะคะ อืมนี่ไง อืม คุณ อนุทิน
นายศักดิ์สยามก็ย้ำนะคะย้ำว่ารัฐบาลเนี่ย ได้นำความเดือดร้อนต่างๆ
มาแก้ไขปัญหาแก้ได้มากแก้ได้น้อยก็แตกต่างกันออกไป
ขึ้นอยู่กับงบประมาณและระยะเวลาของสถานการณ์
แล้วก็ย้ำไปถึงฝ่ายนิติบัญญัติอย่าให้มีปัญหามากนัก
อย่าทำอะไรให้สับสนอลหม่านไม่ดีต่อประเทศ
ส่วนการให้นายอนุทินและนายศักดิ์สยามมายืนด้านหลังเนี่ยนะคะ
เนี่ยนะภาพนี้ ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ทุกอย่างดำเนินการตามกฎหมาย
ถ้ากฎหมายทำได้ก็ทำไม่มีใครมาบีบทั้งนั้น
ฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ อย่าทำให้มัน เขาบอกว่าการประชุมวันนี้บรรยากาศดูครึมครึมเป็นสบค เหรอคุณเข้าไปอยู่ในห้องนั้นเหรอ คุณรู้เหรอมันอึมครึมอะผมไม่อึมครึมเลย ผมก็พูดเสียงดังฟังชัดผมอยู่ตลอดเวลาเลย ผมก็ฟังข้อมูลก็เห็นใจเจ้าที่เขาทำมาแทบตายอะ ฟังเขาซะบ้างสิ
โอเคนะผมตัดสินใจบนบนฐานข้อมูลที่ถูกต้อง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
ถามว่าบรรยากาศอึมครึมเนี่ยอึมครึมระหว่างพลเอกอนุพงศ์กับคุณอนุทิน
เพราะว่านั่งซ้ายขวาต่างคนต่างไม่มองหน้า
จดอย่างเดียวไม่รู้จดอะไรไม่ได้พูดคุยกัน
ก็เลยถามว่าบรรยากาศอึมครึมเหรอแบบนี้นะคะ
นายกการันตีบอกว่าไม่ได้อึมครึมยังรักกันดีนะคะ ค่ะ
สถานการณ์นี้บ้างดีกว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า ยังต้องติดตามใกล้ชิด
คือต้องเรียกว่าตั้งแต่ต้นกุมภาเลยมาจนถึงช่วงนี้คือยอดพุ่งขึ้นทุกวัน
เมื่อวานนี้ก็ทะลุหมื่นห้าไปแล้ว
ก็เลยทำให้หลายสถานที่เนี่ยต้องมีการปิดนะคะ
แล้วก็เป็นการปิดชั่วคราว
หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อค่ะ
ที่แรกเลยเนี่ยตอนนี้กำลังฮิตเลย
ถ้ำนาคีในอุทยานแห่งชาติภูลังกา
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ
อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเลยนะ
แล้วก็มีตำนานเคียงคู่กับถ้ำนาคามาเลย

มีคนมีชื่อเสียงเยอะแล้วอย่างที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าคนขึ้นไปแบบเขาเรียกว่าทะลักทะล้นนะคะ
ใช่ ถ้ำนาคาเนี่ยอยู่ที่บึงกาฬอยู่ที่ภูเขาลูกเดียวกัน
โดยอุทยานแห่งชาติภูลังกาประกาศปิดถ้ำนาคีชั่วคราวระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากพบผู้ติดเชื้อยืนยันเป็นอาสานำเที่ยวแล้วก็มีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ที่เดินทางมาเที่ยวถ้ำนาคีระหว่างวันที่ห้าถึงสิบกุมภาพันธ์แล้วที่เจอแล้วเนี่ยคือเจ็ดคน
และยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวนมากค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่จองตั๋วเครื่องบินมาแล้วคือแต่ไม่ได้ไปเพราะว่าโดนปิดชั่วคราวเนี่ย
ให้ใช้เป็นหลักฐานนำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขออนุญาตเข้าพื้นที่เป็นการเฉพาะเป็นรายๆไปนะคะ
และนำผลตรวจมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่หน้าด่านด้วยอันนี้เป็นข้อยกเว้นสำหรับคนที่คือจองตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ

ส่วนที่ต่อมาที่ก็ปิดชั่วคราวคือวัดจุฬามณีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ขยายเวลาปิดวัดเพิ่มอีกสิบวันนะคะ
จากเดิมเนี่ยจะเปิด สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ก็ต้องปิดต่อค่ะ
ตั้งแต่สิบสามกุมภาไปจนถึงยี่สิบสองกุมภา
โดยจะเปิดอีกครั้งเวลาหกโมงเช้าวันพุธที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ
ส่วนเรื่องของพิธีบวงสวงใหญ่ของวัด สิบสาม กุมภาพันธ์ก็จะจัดเป็นการภายใน
ไม่อนุญาตให้ประชาชนไปร่วมพิธีนะคะ วัดจุฬามณีนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเหมือนกัน
ที่ตอนนี้คนหลั่งไหลกันไปเยอะมากนะคะ ดูตัวเลขกันหน่อย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดนะคะประจำวันนี้นี่ไง
คือขึ้นเรื่อย จากหมื่นห้ากว่านี่หมื่นหกกว่าแล้วนะคะ หมื่นหก
เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ รายที่ติดเชื้อเพิ่มนะคะ
ถึงแม้ว่าหายป่วยจะ เก้าพัน กว่าแต่ยอดติดเชื้อคือมันเพิ่มเร็ว
เพิ่มเยอะมากนะคะตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตเพิ่มอีกยี่สิบห้าศพด้วย
แล้วก็สะสมเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอย่างที่เราเห็น
คือสถานการณ์อย่างที่บอกโอมิครอนมันติดเร็วติดง่าย
ใช่ค่ะนะคะและอาการมันก็ไม่ค่อยชัดเจนด้วย
บางทีมันเหมือนกับเป็นไข้หวัดเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่เราติดหรือยัง
นะคะยังไงการป้องกันตัวยังคงจำเป็นเหมือนเดิมนะคะ
นะคะเห็นตัวเลขใจคอไม่ดีนะคะยังคงต้องระมัดระวัง